ฝนตกบ่อยนะครับคุณผู้ชมครับใช้รถใช้ถนนนอกจากถนนลื่นแล้วนะครับนะฮะมีเรื่องนี้ด้วย
ฟ้ามันผ่า แล้วไปผ่าลงนะครับเสาสัญญาณวิทยุของรถพยาบาลครับโอ้พังเลย
นั่นนะครับคุณผู้ชมครับฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่เราวงไว้ให้เห็นนะมีประกายไฟเกิดขึ้นด้วย
นี่คือกล้องหน้ารถนะครับของนายขวัญมณัฐโลจนะสิริอนันกุลหรือว่าคุณเอิญนะครับ
เล่าบอกว่า สิบห้า พฤษภาคม ตรงนี้ในถนน สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทรากบินบุรีฝั่งขาเข้าครับ
เขาขับรถมาเหลือไปเห็นขวามือเห็นฟ้าผ่าลงมาใส่เสาวิทยุสื่อสารที่อยู่กับรถพยาบาลอรัญญประเทศ

ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนายวงศธรนินประกาศหรือว่าคุณเจมส์เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
กำลังจะไปส่งผู้ป่วยกลับบ้านที่จังหวัดนครปฐมครับในรถก็มีคนขับคนป่วยญาติผู้ป่วยแล้วก็เขาสี่คนด้วยกัน
ฝนตกครับระหว่างทางฟ้าผ่าลงมาที่วิทยุสื่อสารรถสั่นสะเทือนไปทั้งคันเลยครับ
ต่างคนต่างก็ตกใจอ้าวแล้วที่มาจอดตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคือหลังจากฟ้าผ่าปั๊บรถมาได้อีกแป๊บเดียวคราวนี้แอร์ไม่ทำงานแล้วพอ
แอร์ไม่ทำงานรถดับดับคราวนี้สตาร์ทไม่ติดเลยครับ รถคันที่ถูกฟ้าผ่าตอนนี้ให้อู่ประเมินนะ ซ่อมเท่าไหร่พี่ซ่อมเท่าไหร่เขาบอกสักห้าหมื่นแหละเบื้องต้น อืม อืม
ระหว่างทางก็มีฝนตกตลอดทางเลยครับ พอไปถึงเส้น สามศูนย์สี่ ขาเข้าพนมอะครับ มันก็มีฟ้ามาลงวิทยุอะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เปิดวิทยุในรถอยู่ฮะวิทยุแบบว่าวิทยุสื่อสารนะครับ อืมไม่มีใครเป็นอะไรครับ ก็ปลอดภัยดีแล้วก็จอดรถได้สักพักหนึ่ง ก็เช็คดูระบบรถก็คือไฟข้างบนไม่ติด แล้วก็เสาวิทยุที่ต่อไว้
มันหายไปเลยฮะที่ฟ้าลง